คุณผู้ชมไปกินอะไรให้มันมีพลังกันหน่อยดีกว่ากับเมนูขาหมูเยอรมันที่จังหวัดราชบุรี

เห็นแบบนี้แล้วอยากจะปรีเข้าไปใกล้เลยนะคะ
นี่เป็นเมนูขาหมูเยอรมันฝีมือของคุณนรงทัพสวง
จริงแล้วคุณนรงเนี่ยนะผันตัวเองมาจากการทำงานประจำ
แล้วก็มายึดอาชีพทอดขาหมูเยอรมันขายแบบนี้มานานกว่าสิบปีแล้วค่ะ
คุณนโรงโชว์เลยค่ะโชว์วิธีการทำขาหมูให้เราดูนะคะ
คือจะเลือกเฉพาะขาหมูส่วนขาหน้าเท่านั้น
เพราะรสชาติมันจะดีเนื้อจะนุ่มกว่าขาหลังแล้วก็มันน้อยด้วย
เคล็ดลับสำคัญคุณนรงค์บอกว่าจะอยู่ในขั้นตอนของการต้มขาหมูนี่แหละค่ะ

อันดับแรกต้องล้างขัดทำความสะอาดให้ดี
เสร็จแล้วก็ใส่หม้อต้มต้มกับแครอทมะเขือเทศหอมใหญ่และเครื่องเทศ
ต้มทิ้งไปเลยหนึ่งชั่วโมงครึ่ง อะน้ำเดือดปุดแบบนี้เสร็จแล้วก็คีบขาหมูออกมา
ผึ่งให้เย็นใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมง
คือปล่อยให้มันเย็นให้มันแห้งโดยธรรมชาติเสร็จแล้วก็นำไปทอดในหม้อทอดค่ะ
เออขั้นตอนนี้แหละคุณผู้ชมเป็นขั้นตอนสำคัญ
ก็จะทอดด้วยความร้อนปันกลางเนี่ยนะคะทอดไปเรื่อยจนกว่าหนังหมูจะเป็นสีเหลืองทองค่ะ
เนื้อมันเด็ดตอนยังไม่ได้ทอดอะ ฟูเลยบาง
คนแบบรอไม่ไหวแล้วขอกินเลยได้ไหมช่วง

แล้วแต่ชอบไงบางคนชอบแบบนิ่มบางคนชอบแบบกรอบก็เอามาทอดนะคะ
ทอดให้กรอบนอกนุ่มใน แล้วพอออกมาปุ๊บเป็นไง ดูดิ
โอ้โห หนังกรอบแห้งมันน้อยคุณผู้ชม
แล้วก็หั่นเป็นชิ้นพอดีคำนะทานคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดและผักดองสามรสสูตรพิเศษค่ะ
เขาขายแบบนี้ในราคาชุดละสองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้น
ส่วนอีกแบบนึงที่ยังไม่ทอดค่ะเผื่อใครอยากทานแบบนิ่ม
ขายชุดละ หนึ่งร้อยแปดสิบถึงสองร้อยสามสิบ บาทเหมือนกัน
เห็นไหมหลากหลายคุณจะทานแบบนิ่มแบบกรอบเอาแล้วแต่ชอบเลย
ใครเห็นแบบนี้แล้วอดรนทนไม่ไหวคุณเข้าไปดูในเฟซบุ๊คเพิ่มเติมได้
ข้าวปั้นขาหมูเยอรมันเบอร์โทรศัพท์หน้าจอคุณผู้ ชมคะ ศูนย์ เก้า สาม เก้า สี่ เก้า แปด ศูนย์ เก้า สอง โอ้โห อุ้ย โอ้ย โอ้โฮโอ้โ ฮ

ให้คุณผู้ชมได้เตรียมพร้อมว่าเที่ยงนี้จะทานอะไร
แต่ผมชอบส่วนหนึ่งก็คือตัวผักดองเขา
มันดูแบบน่ากินน่าทานคู่ไปกับขาหมูแบบนี้
กลมกล่อมมาก คุณมีคอมเมนต์อะไรจะบอกกับเจ้าของเขาไหม?

ส่งด่วนส่งด่วนเอาลองไปดูใน Facebook เขามีส่งไหมอะไรอย่างไรนะคะ อะคุณผู้